ในช่วงวันหยุดปีใหม่ยาวแบบนี้นะคะ

จะไปเที่ยวต่างประเทศบ้างล่ะต่างจังหวัดบ้างล่ะ

เตรียมขึ้นเหนือกลับบ้านแล้วจ้า
เจ้าใช่ไหมแล้วก็เช่นเดียวกับสาวเบลล่ารานีนะคะ

แต่ที่หลายคนจับตามองนั่นก็คือ

หนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์รวมทริปอยู่ด้วยหรือเปล่านะ โหมงานหนักมาตลอดทั้งปี ช่วงเทศกาลหยุดยาวปีใหม่ที่ใกล้จะถึงนี้ นางเอกหน้าสวยเบลล่ารานีก็วางแผนรวมแก๊งเพื่อนสาว ไปสัมผัสอากาศหนาวที่ประเทศญี่ปุ่น เพื่อเป็นการชาร์จแบตก่อนจะกลับ
มาลุยงานในวงการบันเทิงต่อ และเมื่อถามถึงพี่ชายคนสนิทอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์ว่าจะไปร่วมทริปนี้ด้วยหรือไม่ เจ้าตัวก็เผยว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอกันสักเท่าไหร่
ส่วนความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ยังคงตอบตามเดิม
ว่าไม่มีอะไรคืบหน้าค่ะ